แล้วจะออกแบบชุดยังไงจะเอาแบบไหนยังไงดี
เพราะเขาประกวดด้วยนะฮะลองไปดูนะครับ
เนี่ยความเป็นไทยมันได้หลายอย่างจริง
ค่อยค่อยกันดู
อันนี้เราเห็นบ่อยนะขายนี่ขายอะไรพวกนี้ใช่ไหม

แล้วดูสายไฟสิคะแล้วมีป้ายเป้ยอะไรเต็มไปหมด

มีนกมาทำรังบนบนเสาไฟด้วยนะ

นี่นางกวากพระก็มาอร่องพี่ก็มานี่นะ
นี่อันนี้ร้านนวดนะร้านนวด อันนี้นวดอีกแบบ
อันนี้สลากออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
นาคก็มานะอันนี้อันนี้ประกัดนะฮะ
นี่กินนารีกับประกัด
คุณผู้ชมจะให้รางวัลกับชุดไหนดีคะ
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะชุดที่จะบวชนาคที่เป็นคลิป
นี่เห็นไหมเขามีเป็นคลิปด้วยนะ อ่าคือที่เห็นเนี่ยคือคนเดียวนะฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ นี่
แต่เขาทำหุ่นให้อยู่ตรงข้างล่างเอวเขาอะ เหมือนขี่คออยู่เลย จะเข้า ตลกมากอันเนี้ย
ดนี่เห็นไหมฮะ แล้วมันมาก นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหเราก็เลยต้องต้องไปหาเขาหน่อยนะครับไปหาบรรดาผู้ที่อยู่ในงานปีใหม่ของออฟฟิศแห่งนี้หน่อยนะฮะคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ได้คุยกับผู้ออกแบบแล้วก็จัดทำ

ในออฟฟิศของรุ่นน้องที่สนิทคนหนึ่งเขาจัดเมื่อสิบหกมกราคมนะครับน้องก็ทักมาคุยบอกเอ๊ะพี่ที่ออฟฟิศผมเนี่ยเขาจะประกวดชุดพนักงาน ค่ะ
ความเป็นไทยก็มีหลากหลายมาก คุณสลานุพงศ์ก็เลยนึกถึงเรื่องของเสาไฟกินรีนะครับ
เพราะแน่นอนว่ามันสวยใช่ไหมตัวเสาไฟกินรีเขาสวยนะฮะแสดงความเป็นไทยแล้วมันมีข่าวด้วย มีประเด็นด้วย
มีประเด็นด้วยก็เลยนี่ฮะออกแบบไปเลยนะครับเพื่อเอาไปสู้ศึกในการชิงเงินรางวัล
แล้วก็เป็นชุดนี้ขึ้นมา ซึ่งราคาของชุดเนี่ยนี่เสาไฟกินรี ลงทุนไปหลักพัน นะ
เครื่องหัวชุดไทยโบราณต่างเป็นเครื่องแต่งกายที่มีอยู่เดิมอยู่แล้ว
เอามาประยุกต์เอามาสร้างสรรค์เพิ่มนะด้วยการใช้โฟมยางมาตัดมาแต่งเพิ่ม
แล้วก็ไปหาเสาไฟเนี่ยเป็นโคมไฟอะไรพวกนี้มานะครับก็เลยเป็นชุดที่ออกมา
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยแหละฮะ มีช่วงหนึ่งมันดังเสาไฟกินนารีเนี่ยมันดังเราก็แบบเออน้องก็แบบหลุดเป็นอันนี้ดีแม่อะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะเรียกเราแม่แบบเป็นอันนี้ม้าอะไรอย่างเงี้ยแต่
เราจะทำยังไงให้มันดูแบบไม่เหมือนกินนาลีคือกินนาลีมันในไทยมันมีมาเยอะ
เหมือนที่เราเห็นแบบก็มีลำมีนู่นมีแต่อันนี้จะทำยังไงให้มันดูแบบ เป็นดูเป็นมีม
แบบก็คิดกันแบบงั้นเธอต้องแต่งเป็นตัวเสาไฟเลยเป็นคอสเพลย์เสาไฟไปเลย
แล้วก็ทำท่าถือแบบประหนึ่งตัวเธอเป็นเสาไฟเลยเธอจะแบบว่าแต่งกินนารีลำทั่วไปแบบ
เขาไม่รู้เขาคนมันเห็นเยอะแล้วแต่อันนี้มันคือได้ทั้งสวยได้ทั้งมีมด้วย
ได้ทั้งสร้างสรรค์ลิงก์ล้อเลียนเสียดสีใดๆด้วย มันก็เลยดูแบบออกออกมาเป็นตัวนี้
นะคุณเก่งบอกว่าชุดนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากนักแสดงชื่อดัง
ใช่ไหมว่าโอ้โหสายไฟเมืองไทยทำไมยุ่งแบบระยงระยางยุ่งเหยิงเหลือเกินนะฮะ
ที่ไปใช้ประกวดที่ออฟฟิศนะครับคุณเก่งบอกว่าปกติที่ออฟฟิศนะครับ
จะมีการแต่งตัวแบบนี้กันทุกปีอยู่แล้วในงานปีใหม่ แต่ยังไม่เคยมีปีไหนที่แบบได้รับความสนใจจากสังคมมากมายเหมือนปีนี้

แล้วมีข่าวอะไรที่แบบอะไรรัสเซลโคหรือใครที่มาประเทศไทยเขาลงไอจีอะไร

แสดงว่ามันก็ดูทัดใจคนต่างชาติอะไรเงี้ย

สุดท้ายแล้วท่านผู้ชมคิดว่าใครได้รับรางวัลชนะเลิศ

มีเหมือนพี่อุ๋ยให้เพราะชอบชุดนาคใช่ไหม
มีชุดอาบอบนวดใครให้คะแนนบ้าง
ทุกผู้ชมครับรางวัลที่หนึ่งนะฮะการแต่งกายในปีใหม่นะฮะ
ทีมเวริไทยของบริษัทนี้นะครับ
ก็คือชุดเสาไฟกินนารี

คือชุดเขาเนี่ยโอ้โหมีการแต่งกายอย่างสวยงาม
ทาผิวสีทองอย่างสวยงาม
จนเหมือนกับเสาไฟกินรีของจริง

ใช่คือถ้าเขายืนนิ่งแล้วก็เนี่ยทำท่าเนี่ย

ใช่เสาไฟกินนาลีจริงจริงเลย นี่ฮะ
ส่วนอันดับที่สองก็คือชุดพ่อนาคบวชนาค

โอ้โหนี่

ในชุดประจำชาติปลากัดที่ไปประกวดนะ

ส่วนที่เหลือก็เป็นรางวัลชมเชยนะครับ

เจ๊ไฝแล้วก็กองสลาก